เมื่อวานนี้ ท่านอดีตประธานชวนหลีกภัยนั่งข้างล่าง
ท่านมองขึ้นไปมองขึ้นไปการทำหน้าที่ของประธานสภาอาจารย์วันนอร์

เห็นใจนะครับการทำหน้าที่ของอาจารย์วันนอร์เหลือเกิน
ในชวนหลีกภัยครับสสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย

ท่านบอกว่ามองเห็นการประชุมจากข้างล่างไปข้างบนแล้ว
นะครับนึกถึงสมัยที่เป็นประธานการประชุมเอง
เห็นใจการทำหน้าที่ของประธานวันนอร์
ที่ท่านก็พยายามควบคุมการประชุมให้ดีที่สุด
และยังมองว่านะครับข้อบังคับ ที่ สี่ สิบเอ็ดก็เป็นที่จบสิ้นแล้ว ให้กระทำ ในที่ประชุมร่วม
บรรยากาศการอภิปรายข้อบังคับการประชุมนี้
คุณผู้ชม มีคนลุกขึ้น อภิปรายกันตลอด เวลา พศ สองพันห้าร้อยหกสามสิบเจ็ด

ซึ่งเป็นอำนาจของประธานในการพิจารณาและวิธีการให้การพิจารณา
ส่วนจะสามารถโหวตได้นายกรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าเลยหรือเปล่า
ใน การที่จะมาหารือ กันในเรื่อง นี้และหาข้อสรุปนะครับ เพราะฉะนั้นดำเนินการให้ถูก ก็ขึ้นอยู่กับประธานสภาแล้วครับฟังท่าน ชวนฮะ มองย้อนกลับแล้วก็เห็นใจประธานนะ เพราะว่า คน เจ็ดร้อยห้าสิบ คนนี่มันก็
ว่าประเด็นประเด็นบางเรื่องก็อาจจะต้อง ต้อง หารือฝ่ายกฎหมายแล้วก็ ผมก็ทราบว่าฝ่ายกฎหมายประภาก็มีความเห็นต่างกันอยู่ ในเรื่องนี้ แต่ว่าก็สามารถเห็นได้เป็นสองอย่างครับ

แต่ว่ามติเมื่อออกมาแล้วก็สำหรับประเด็นนี้ก็จบไป

แล้วแต่ ท่านก็อยากจะให้สภาเป็นผู้ตัดสิน

คุณชวนมองว่าการเลือกนายกนี่มันจะจบไหมคะ หรือว่าอีกนานแค่

อันนี้ผมต้องถามต้องถามท่านประธาน
ที่ผมเรียนว่าก็รอดูว่าสัปดาห์หน้า
จะมีอะไร ท่านจะนัดประชุมเรื่องอะไรครับผม
ท่านชวนเห็นใจคนทำหน้าที่ประธานสภา
ด้วยกันในฐานะที่ท่านเป็นอดีตประธานสภา
ส่วนตอนนี้ผมเนี่ยในฐานะผู้ดำเนินรายการ

เมื่อวานนี้นะน้ำแข็งดอม

นักวิชาการ สัมภาษณ์อาจารย์ด้านรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ ครับ

สัมภาษณ์อาจารย์สอนกฎหมาย

กลุ้มใจจะกลับมหาวิทยาลัยไป
ถ้าลูกศิษย์ ยกมือ ขึ้น ถามท่านอาจารย์ที่เคารพ สองร้อยเจ็ดสิบสอง
เมื่อวานนี้การประชุมสภาตกลงกฎหมายไหนมันใหญ่กว่ากัน
ผมเรียนแบบนี้ครับท่านประธานว่า เมื่อสักครู่มีการ พยายามจะบอก อาจารย์เกาหัว แกรกๆ เลยนะ
ก่อนการก่อนการประชุมสภาเมื่อวาน พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งผม
ก็ติดตามการสัมภาษณ์ของบรรดาอาจารย์พวกนี้
ยังมี บางส่วนที่ เชื่อว่า ได้โหวต ยังไงก็ได้โหวตรอบ สอง ธรรมเนียมปฏิบัติ เรียนท่านประธานว่าท่านประธานมีหน้าที่ตามข้
เพราะว่ารัฐธรรมนูลต้องใหญ่ที่สุดสิ
ต้องใหญ่กว่าข้อบังคับการประชุมสภาสิ

ปรมาจารย์ด้าน กฎหมาย ผู้ที่ต้องการ
ถ้าประเทศนี้ก็ต้องพูดถึงอาจารย์บวรศักดิ์บ้างล่ะ
อาจารย์บวรศักดิ์อุวันโนเนี่ย
ท่านแสดงความเห็นนะครับข้อความในเฟซบุ๊กระบุว่า
เอาข้อบังคับการประชุมมาทำให้บทบรรยัติในรัฐมนูล

อันนี้ผมทำเสียงเองนะจะได้รู้ว่ามันเป็นง่อย
ทั้งที่รัฐธรรมนูลกำหนดการเลือกนายก
ไว้เป็นการเฉพาะแล้วน่าสงสารประเทศไทย
ผิดหวังสอสอคนที่ไปร่วมลงมติห้ามเสนอชื่อซ้ำ
แม้คุณจะอยู่ฝ่ายค้านคุณก็ควรรู้ว่า
เมื่อไหร่ต้องทิ้งความเป็นฝ่ายค้านทำสิ่งที่ถูกต้อง
แต่การตีความของรัฐสภาไม่เป็นที่สุด
คนที่คิดว่าสิทธิของตนถูกกระทบ
ไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินได้ว่า
มติรัฐสภาซึ่งเป็นการกระทำทางนิติบัญญัติ
ขัดรัฐธรรมนูล ตามมาตรา สองร้อยสิบสาม ของรัฐธรรมนูล
ถ้าผู้ตรวจการไม่ส่งสารผู้นั้นยื่นตรงต่อสาร
รัฐธรรมนูลได้ท่านไม่ได้เปิดทาง
แต่ท่านชี้ช่องเลยนะครับ
จำนวน ผู้ ลงมติทั้งหมด อาจารย์ บวรศักดิ์บอกว่าผมจะรอดูคำร้อง
ว่าการกระทำของรัฐสภาขัดรัฐธรรมนูลครับ
และจะดูว่าสารรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไร
สอนรัฐธรรมนูลมาสามสิบกว่าปีต้องทบทวนแล้ว
ว่าจะสอน ต่อไหม บวรศักดิ์อุวัน โนคุณผู้ชมภายหลังมาเพิ่มอีกหนึ่ง เห็นด้วย สามร้อยเก้า

ไม่ต้องสมมุติมันต้องมีคนยื่นอยู่แล้ว
จะเป็นก้าวไกลหรือใครยื่นเท่านั้นแหละ
คุณผู้ชมครับ ถ้าสารรัฐธรรมนูล วินิจฉัย
ต่างจากที่ลงมติกันไป สมมุติใช้เวลาสามเดือนอืม
เดือนหกเดือนแล้วบอกว่าไอ้ที่ทำกันมันไม่ถูกต้อง
มันจะมาใหญ่กว่าสารรัฐธรรมนูลกฎหมายรัฐธรรมนูลได้ยังไง
ไปกันยังไง จะไปกันยังไงเพราะอะไร อืม
เพราะว่าคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญนั้น
มีผลผูกพันทุกองค์กร
คุณไม่ต้องคิดกันใหม่ถ้าวินิจฉัยออกมาอย่างไรเป็นอย่างนั้น

เป็น บรรทัดฐานในการโหวต นายกครั้งต่อๆไปด้วยนะ เออเออ
ใช่คือคือเมื่อวานที่คุยกับอาจารย์สุภาพ
อาจารย์สุภาพยังบอกเลยบอกว่าอย่างน้อย
คือในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าต่อให้ปล่อยให้โหวตไป
บางทีการยกมือของคุณพิทาเสียงสนับสนุนมันอาจจะไม่ได้มาก

แล้วทำไมถึงไม่ปล่อยให้โหวตไปล่ะ
อย่างน้อยมันก็จะได้รู้แล้วไปสุดทางคือจบเป็นคน